สาวเชียร์เบียร์คนนี้คุณผู้ชมเป็นร้านที่นครสวรรค์เนี่ยโดนลูกค้าทำร้าย
ลูกค้าตบหน้าเธอเขาให้แต่ไม่ตบได้ไงเพราะผู้ชายอ้างว่า
สาวเชียร์เบียร์จะมาทำอย่างนี้กับเขาก่อน
คุณผู้ชมดูทันไหมนี่เนี่ยจังหวะนี้ แต่รู้เห็นว่าตบอะดูแค่เห็น
จังหวะตบอะใช่แต่ก่อนน่าจะตบอะ ฝั่งสาวชีเบียร์เขาเอื้อมมือมาทำอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชม ทำอะไร ไหน
อยากให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตัวผู้ชายที่เป็นลูกค้า

เขาไม่ชอบ เออบางคนอาจจะโอเคแต่ลูกค้าผู้ชายคนนี้เขาไม่ชอบฮะ ก็เลยตบซะหน้าหงายเลย ไม่ชอบอ๋อไม่ชอบค่ะ ไม่แล้วแล้วผู้หญิงเขาจับ ตรงนั้นของผู้ชายจริงหรือเปล่า
หรือเขาแค่เอื้อมไปแตะ จะเอื้อมไปหยิบหรือไปทำอะไรหรือเปล่า แบบเวลาคุยแล้วแบบเอื้อมไปแตะขาอะไร แต่ลักษณะตรงนี้มันก็ เนี่ยแล้ว
เธอไปนั่งอีกตัวหนึ่งนั่งเก้าอี้อีกตัวหนึ่งโดนถีบไปอีกฮะ
ลูกค้าชายยังไม่พอใจถีบเข้าไปซ้ำอีก

บอกกับทีมข่าวว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน
ของคืนวันเสาร์ต่อเช้า วันอาทิตย์ไม่รอดเหตุการณ์
ตอนนั้นเธอก็เดินเชียร์เบียร์ตามโต๊ะต่าง

ไม่ก็นะครับเติมเบียร์ด้วย เลยค่ะ แล้วก็
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าชวน ดื่ม เขาก็ เขาก็บอก

พอเบียร์หมดเหยือกหรือหมดทาวเวอร์นะครับ
ก็ ชวนให้ลูกค้าเนี่ย สั่ง เพิ่ม แล้วหนูก็เป็นเอาเอาที่สาม ด้วย

ทีนี้ครับเธอก็ไปเจอกับลูกค้าคู่กรณี

เนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อเบียร์สามขวดนะ

คุยนั่งคุยเป็นเพื่อนกับลูกค้าผู้ชายคนนั้น
ระหว่างที่คุยกันไปคุยกันมา

ว่ามีการแตะเนื้อโดนตัวกัน

แล้วก็ด่าสาดเสียเทเสียเนี่ย
หาว่าเธอไปล้วงจับของลับของเขา
เอาจริงเธอไปจับไหมถามไหม

เธอแค่จะเอื้อมมือไปนะ

บีบพุงเขานิดนึง เออ หยอก หยอก หยอกลูกค้า

ก็ตามภาษาคนรู้จักกับพี่เบิร์ต เออแต่ว่า ไม่ชอบเหรอเขาไม่ชอบเหรอ ถึงตบแบบเนี้ย
เออก็ตบเขาให้ผู้ชายเขานึกว่าจะมาจับของลับของเขา ครับ
หรือว่าของลับของเขาหมายถึงพุงไม่อยากให้จับเหรอหรือยังไง ไม่รู้อะอื
เออแต่ก็มีเพื่อนสาวที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันยืนยันว่า ตัวสาวเชียร์เบียร์คนนั้นน่ะ
แค่ไปบีบพุงของผู้ชายจริง
กลายเป็นว่าผู้ชายโมโหครับแล้วพูดข่มขู่ประมาณว่าเฮ้ยนี่คนใหญ่คนโตนะ
ถ้าเองไม่แน่จริงทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
ประมาณแบบอย่ามาทะลึ่งอย่างนี้เหรอ เอออะไรอย่างนั้น
เขาเป็นใครอย่างนี้เหรอ
ฟังสาวเชียร์เบียร์หน่อยฮะ แล้วเราจับจริงไหม ไม่จริงค่ะจับพุง
จับพุงแบบหยอกแบบเล่นด้วยหน่อยไม่ได้ ไงเออก็หันไปถามเพื่อนแบบว่า จะมี
แบบมึงกูได้จับกูได้จับของเขาจริงมันบอกว่ามึงไม่ได้จับค่ะ
กูนั่งมองอยู่ว่ามึงไปจับพุงเขา เหมือนแบบไปจับพุงแล้วแบบ
บีบบีบพุงหน่อยว่าเบ้นนวดนิดหน่อยไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็ลุกขึ้นตบหนูก็หนูก็เลยงงว่าตบ แล้วเขาก็เลยโมโหเนี่ยเหรอ
ตบเลยเหรอ แม่น้อง โชคร้ายไปเจอเคราะห์ ร้ายไปเจอ พี่เขา เล่าเหตุการณ์มันเกิด ขึ้น สิ่งที่ เต็มได้
เจอพี่สบายไม่มีปัญหาไม่มีการทะเลาะกัน อ๋อ บีบพุงหยอกเล่นได้
คือเราชอบคนหยอกเราพี่ชอบไงแต่คนไม่ชอบเขามี
ครับ แต่ลูกชายเออลูกค้าชายคนนั้นเขาอาจจะไม่ชอบไง เออพี่ชอบคนหยอก
ก็เลยตบเธอเข้าให้เธอบอกโอ้โหตอนนั้นนี่โมโหมากเลยนะ
มึนทั้งชาปากแตกด้วยเธอถึงขั้นเกือบจะไปหยิบเอาขวดที่อยู่บนโต๊ะ
ไปตีคืนลูกค้าแล้วให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป เออ เอานี่อะไรรอยถีบเหรอ
เนี่ยถีบที่ก้นไปอะ เธอบอกดีนะที่เธอดึงสติกลับมาได้
พี่น้ำแข็งแล้วก็ข่มใจไว้หลังจากเลิกงานเธอก็เลยไปแจ้งความ
กับตำรวจโอ้นี่ทำถูกให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับลูกค้า
รายนั้นให้ถึงที่สุด แต่ปรากฏว่า โอ้ย ค่ะ อะไร ทำไม นึกว่าจะจบแค่
เรื่องลูกค้ากับสาวเชียร์เบียร์ มันลามไปถึงตำรวจแล้วล่ะ ใจเย็นดอม
ทำไม ตำรวจบอก เออคุณสาวเชียร์เบียร์คุณไปไปหาหลักฐานมาเพิ่มนะ
ฮะ เออแม่ของเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ขอความเป็นธรรม
เพราะทราบมาว่าคู่กรณีเนี่ยลูกค้าชายคนนั้นน่ะ
เป็นอดีตทหารที่เกษียณอายุราชการวัยหกสิบสามปี อืม
แต่ส่วนของทางคดีครับตำรวจก็เชิญตัวสาวเชียร์เบียร์ผู้เสียหาย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยววันนี้นะวันนี้นะ
จะเชิญไปสอบปากคำเพิ่มครับ แสดงว่าที่บอกไปหาหลักฐานมาเพิ่ม
ตำรวจยังไม่เห็นคลิปนี้ใช่ไหมตำรวจยังไม่เห็นรอยถีบที่ก้นใช่ไหม

อันนี้หน้า ท้องเหรอ เห็นบัตรพนักงานห้อยไหมล่ะไอ้ไอ้ ไม่ใช่ที่เปิดขวดอ๋อ
ห้อยอะ อ่า โอ้โห เออเออเออ ครับ
ไปเจอคนใจร้อน เอาไป